วานนี้นะคะพี่แจ๊กกะรีนก็ได้ไปงานสุพรรณหงษ์ค่ะ

ต้องบอกว่ายินดีด้วยนะคะกับร่างทรงค่ะ
คว้าไปถึงปีนี้โอ้โหสิบสามรางวัลเลย

รวมไปถึงบรรยากาศพรมแดงซุปตามาเพียบนะคะ
จะเป็นยังไงไปชมกับรายงานพิเศษเลยค่ะ
มาในคอนเซ็ปท์ไทยรักค่ะ
ฝันใจไทยรักค่ะ
ตอนนี้มาในธีมเจ้าหญิงค่ะ
ค่ะพอเมื่อกี้แน่เลย
อีกสักครู่นึงไหมคะ
อ่านะคะปังไม่ไหวจริงค่ะ

คุณนุ๊กเนี่ยแหละค่ะเป็นลูกทุ่งชื่อดังมากนะคะ
โสดนะคะคือน้องอายเป็นนักแสดงช่องวัน
เนี่ยค่ะเขาบอกว่าเลิกกันด้วยดี

ไปฟังเสียงสักเล็กน้อยหน่อยค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้โสดสนิทสิทธิ์สายหน้าเลยครับ

ตอนนี้ก็ยุติแล้ว

คนสองคนที่เปิดใจคุยกันมันมัน

สรุปแล้วก็คือโสดค่ะตอนนี้นะคะ แล้วก็พร้อมลุยงานเต็มที่เลยนะคะ คุณอืม ที่มาคือเมื่อวานเขามากับภาพยนตร์นะคะ ก็เป็นแบบ อะเชิญค่ะ
ว่าหนังเกี่ยวกับนักฟุตบอลนี่แหละค่ะ

บรรยากาศเมื่อวานนี้สวยทุกคนเลยนะคะ
แล้วก็ขอบคุณน้องทีมนางงามด้วย

ใช่ สีเขียว เขียวไหน เขียวไหน